ไปดูเรื่องเศร้าเกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมกันหน่อยนะคะ
เช้าแบบนี้วันหยุดด้วยก็ไม่ได้อยากรายงานข่าวแบบนี้

ถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนที่มีผู้ป่วยจิตประสาทจิตประเภทเนี่ย
ก็ต้องดูแลกันให้ทั่วถึงนะคะ

คลั่งก็ป่วยเป็นจิตประสาทนะคะ
พอคลั่งเสร็จปุ๊บไปคว้ามีดปอกผลไม้ยาวสักประมาณห้านิ้วค่ะ
ใช้มีดอันนั้นแหละค่ะที่หยิบมาไปปาดคอคุณตาแท้เสียชีวิต
แล้วก็ใช้มีดอันเดิมกระหน่ำแทงด้วยนะคะ
นี่คือบ้านหลังที่เกิดเหตุเป็นบ้านทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียว
ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลวังตะกูอำเภอเมืองนครปฐมค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงไปตรวจสอบภายในบ้านเพิ่มเติม
ไปพบผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
นอนเสียชีวิตอยู่ก็คือนายแสงแทร่จิลอายุเจ็ดสิบสามปีนะคะ
จมกองเลือดอยู่ในมุ้งแบบนี้ค่ะ
ตำรวจสพเมืองนครปฐมก็ต้องไปที่เกิดเหตุไปตรวจสอบ
พอตรวจสอบสภาพศพเพิ่มเติมเนี่ยปรากฏว่าที่ศพเนี่ยมีบาดแผลคือใช้คนร้ายอะค่ะหลานแท้ๆค่ะ
ใช้มีดปาดเข้าที่ลำคอเป็นแผลเวอะความยาวสักประมาณห้านิ้ว
ต้นคอมีรอยถูกแทงหนึ่งแผลแล้วก็ที่บริเวณหน้าอกด้านขวา
มีรอยถูกแทงอีกหนึ่งแผลด้วยนะคะแล้วก็เอามุ้งครอบไว้แบบนี้ค่ะ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายวัฒิพัฒน์อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นหลานแท้ๆคุณ
เป็นหลานแท้ของผู้เสียชีวิตตอนนี้คุณผู้ชมดูนะ
สภาพคือไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียว
แล้วตามเนื้อตัวของเขาเนี่ยยังเปลือเปื้อนไปด้วยไปด้วย
เลือดของตาของเขาอะ เลือดแห้งกรังติดตัวอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ อืม
แล้วคือตอนที่ตำรวจไปพูดด้วยไปคุยด้วยชาวบ้านไปคุยด้วยเนี่ย
พูดจาไม่รู้เรื่องนั่งรอมอบตัวแบบนี้
ทีนี้จากการสอบถามญาติข้างบ้านซึ่งก็เป็นคนที่โทรแจ้งตำรวจเนี่ย
เล่าบอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นตาแท้ของคนก่อเหตุ
อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันสองคน
ก่อนเกิดเหตุคนตัดต้นไม้ข้างบ้านได้ยินเสียง

แล้วก็คาดว่าเป็นช่วงที่นายวัฒิพัฒน์ ก็คือคนก่อเหตุเนี่ย
กำลังก่อเหตุฆ่าผู้ตายหลังก่อเหตุเสร็จแล้ว
นายวัฒิพัฒน์ก็ล็อกประตูบ้าน
จากนั้นก็เดินออกไปบอกคนข้างบ้านว่าเพิ่งไปฆ่าคนตายมานะฮะ
ไปฆ่าคนตายมาไปช่วยเก็บศพให้ที
คนตัดแต่งกิ่งต้นไม้ก็ตกใจค่ะ
วิ่งมาแจ้งให้ชาวบ้านแถวนั้นรับทราบ
แล้วก็ช่วยกันโทรแจ้งตำรวจนะคะ
ทีนี้เนี่ยญาติญาติคาดว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
น่าจะเกิดจากนั่นแหละโรคจิตประสาทกำเริบของนายวัฒิพัฒน์
เพราะว่าที่ผ่านมาแม้ว่าผู้ก่อเหตุคนนี้
นายวัฒิพัฒน์เนี่ยจะสติไม่ดีนะคะ

ส่วนภรรยาของนายวัฒิพัฒน์เองก็กลัวว่า
นายวัฒิพัฒน์เนี่ย จะทำร้ายร่างกาย

หนีไปตั้งแต่ห้าปีที่แล้วนะคะไม่ยอมอยู่ด้วย
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยอาการที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของกรรมพันธุ์พันธุกรรมนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ย

ฝั่งแม่แยกไปอยู่อีกบ้านหนึ่งกับญาติ

ส่วนตำรวจบอกว่าจะต้องนำตัวนายวัฒิพัฒน์เนี่ย
ไปตรวจดูอาการว่าเป็นโรคจิตประสาทจริงหรือเปล่านะคะ
เบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ฆ่าคนตายโดยเจตนาไว้ก่อนค่ะ